วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา หกนาฬิกา
คณะกรรมการจัดงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเป็นกรณีพิเศษ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะเคลื่อนร่างครูใหญ่ทั้งหมด
จากคณะแพทยศาสตร์ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
จากนั้นในช่วงเวลา สิบสาม นาฬิกาจะเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
โดยใช้เส้นทางถนนกรปพฤกษ์
เลี้ยวซ้ายผ่านวัดป่าอดุลยารามเข้าถนนกรปพลึกอีกครั้ง
แล้วเลี้ยวขวาเข้าศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก
จากนั้นคณาจารย์และนักศึกษาในศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ
จะทำพิธีขอขมาครูใหญ่ทั้งหมด
พระสงฆ์สิบรูปสวดพระอภิษฐรรม
วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม
พระสงฆ์สิบรูปเริ่มสวดพระอภิษฐรรมรอบแรก

รอบที่สองเวลาสิบสี่นาฬิกา
รอบที่สาม สิบเจ็ดนาฬิกา
และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน

สวดพระอภิษฐรรมในเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ตลอดทั้งเจ็ดวันได้เปิดโอกาสให้ประชาชน
ร่วมเป็นเจ้าภาพ สิบเอ็ด คณะ คณะละ ห้าสิบ ท่าน
ในแต่ละรอบจะมีตัวแทนคณะเจ้าภาพ
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยหนึ่งท่าน
รวมทั้งถวายจตุปัจจัยและเครื่องทัยธรรมสิบท่าน
กำหนดการจะเป็นเช่นนี้ทุกวัน
ยกเว้นวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
ที่จะมีพิธีทำบุญตักบาทในเวลาเจ็ดนาฬิกา
ถวายพัฒนาหารเช้า เพลและทอดผ้าบังสุกุลเพิ่มเข้ามา
รวมทั้งจะมีพิธีมอบทุนการศึกษา
แก่นักศึกษาศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพด้วย
นอกจากการเปิดให้ประชาชนร่วมเป็นเจ้าภาพ
ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด มกราคม
ยังเปิดให้ประชาชนได้วางดอกไม้จันทร์
ทั้งที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
และที่ฐานเมนลอยชั่วคราวของวัดหนองแวงพระอารามหลวง
บริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยประชาชนที่มาร่วมงานจะได้รับหนังสืออนุสร

โดยในงานจะไม่มีการจัดทำเหรียญที่ระลึกใดๆ
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ตั้งแต่ช่วงเช้า
จะถวายพระตาหารเช้าพระภิกษุสามเณร
พระเด็จพระคุณพระพรมมังคลาจารย์ธงชัยธรรมทโช

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัน
มีพิธีสวดมาติกาบังสุกุลทอดผ้าบังสุกุล
ในเวลาสิบนาฬิกาสี่สิบนาที
และในเวลาเที่ยงตรงจึงเคลื่อนย้ายร่างครูใหญ่ทั้งหมด
ไปยังชาปนสถานวัดต่างในจังหวัดขอนแก่น

เคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ณบริเวณด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
เพื่อพระราชทานเพลิงสรีระสังขารในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
และจะมีพิธีเผาจริงในเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกา
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันสุดท้ายของงาน
จะมีพิธีทำบุญอัฐิและมอบอัฐิแก่ญาติครูใหญ่ตั้งแต่เช้า
แล้วจึงเดินทางไปลอยอังคารและเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณ
แม่น้ำโขงจังหวัดน้องคายตามที่ระบุไว้ในพินัยกรรม
ถือเป็นการเสร็จสิ้นงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่
และครูใหญ่พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ